มากันที่วงการเพลงกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
เตรียมติดตามผลงานซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขาได้เลย
จำได้ปะคะ วันแรกที่เจอกันแล้วมึงเหมือนไส้นะกะ
ซึ่งเนื้อหาเป็นการเล่าถึงความทรงจำเก่าที่เคยมีกับคนรัก
และไม่ว่าจะเดินผ่านสถานที่ไหนก็ทำให้อดคิดถึงเรื่องราวในอดีตไม่ได้
โดยเป็นการหยิบเอาเรื่องจริงของหนึ่งในสมาชิกวงมาถ่ายทอด
เป็นการผสมผสานเสียงหวานกับดนตรีแรปได้เข้ากันอย่างลงตัวเลยทีเดียว
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสีสันที่ทำให้เพลงนี้โดดเด่นและน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
ตอบโจทย์ที่เป็นเอกลักษณ์ของภาพเก่าๆได้เป็นอย่างดีอีกด้วย
เพลงนี้เป็นคอนเซปต์ของ ดี เจ บี นะครับ
ดีเจบีเขาเพลินเขาเนี่ยเวลาไปตามถนนหรือสถานที่ต่างเนี่ย
เขาจะเห็นภาพเก่ากับแฟนของเขานะฮะ
มีชอบโซดิสโก้ด้วยค่ะเพราะว่าถ้าเพลงฮิปพอปก็จะเป็นฮิปพอป
แต่ว่า ตัวของโปรดิวเซอร์เองเขาก็มีความชอบส่วนตัว

ด้วยชื่อเพลงเองมันชื่อภาพเก่าเนอะ
เราก็เลยให้น้องกราฟิกเนี่ยครับเขาวาดเป็นเรื่องราวขึ้นมา
เป็นภาพวาดกราฟิกมันก็เลยเป็นเหมือนภาพ
แล้วก็ ที่ตอบโจทย์กับคำว่าภาพเก่าเนอะดำเนินเรื่องครับ